สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่บันเทิงไทยรัฐนะคะ สวัสดีค่ะ
เย็นวันนี้เจอเจอกับเราสองคนค่ะคุณพลอยและดิฉันใบตองค่ะ
ใช่แล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะข่าวแรกในวันนี้ต้องขอแสดงความเสียใจนะคะ
กับครอบครัวของติ๋วนิตยานาธามนะคะ
วันนี้ก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของนักร้องลูกทุ่งสาว
กริติยาแสงสุกหรือติ๋วทิติยานาธาม
ที่ได้สูญเสียนักร้องสาวไปอย่างกระทันหัน
ด้วยอุบัติเหตุทางรถยนต์เมื่อวานที่ผ่านมา
พร้อมกับเพื่อนชายบริเวณถนนสายกรสินยางตลาด
เบื้องต้นค่ะทราบว่าสาเหตุเกิดจากอุบัติเหตุรถชนกัน
ก่อนจะเสียหลักพุ่งชนต้นไม้เกาะกลางถนน
ซึ่งบันเทิงไทยรัฐได้โทรศัพท์ไปสอบถาม
ทางต้นสังกัดนะคะเผยว่า
ประเพณีบ้านเกิดของนักร้องสาว

แต่จะทำการชาปนกิจศพในวันศุกร์ที่ห้าเมษายนนี้

อำเภอมันจาคีรีจังหวัดขอนแก่น
ยังไงบันเทิงไทยรัฐก็ต้องขอแสดงความเสียใจมาณโอกาสนี้ด้วยนะคะ
ซึ่งก็ต้องบอกว่า อุบัติเหตุเนี่ยไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นนะคะคุณผู้ชม
แล้วช่วงนี้เนี่ยคืออยู่ในช่วงของการเข้าสู่ช่วงเทศกาลสงกราน
ศกาลสงกรานเนี่ยต้องบอกว่าอุบัติเหตุเกิดขึ้นบ่อยมาก
เพราะฉะนั้นแล้วก็อยากให้ทุกคนนะคะขับรถด้วยความมีสตินะคะ